เหตุการณ์หนึ่งผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
และประกบข้างรถจักรยานยนต์ของหญิงสาว
ที่เขาขี่แล้วก็ซ้อนกันมาสองคน

ผู้หญิงกำลังโดนอะไรกันแน่นะฮะไม่ได้ชิงทรัพย์ด้วยนะครับ
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้เพราะอะไร
ไปดูคลิปกันก่อนนะฮะ

เหตุการณ์ต้นเรื่องยังไงผมไม่แน่ใจนะพี่
เพราะว่าผมฟังจากน้องเขาฝ่ายเดียวไง
เราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันทะเลาะ

Haba.

มาถีบสองสาวเจอสองสาวเนี่ยรุมสกรรมเขาให้นะฮะ

ทุบทุบทุบกระชากเสื้อจนฝ่ายชาย

เพื่อจะซื้อของพอจอดปั๊บนี่
อยู่นะผู้ชายมาจอดประกบข้างแล้วก็ถีบเขา
หน้าก่อนแล้วใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของฝ่ายผู้หญิงจนล้มนะฮะ
สองสาวเนี่ยโอ้โหตกออกตกใจเหมือนกันแล้วก็วิ่งเข้าหาเลย
วิ่งเข้าใส่เลยนะครับเพราะใจสู้เหลือเกิน
แล้วก็รุมกันแบบตบผู้ชายแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
มีตีมีกระชากเสื้อจนขาดรุ่งริ่งแล้วครับ
ผู้ชายเขาได้แต่ปัดป้องนะคุณสุดท้ายวิ่งหนีตอบโต้อะไรไม่ได้ฮะ
และทีนี้ฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หน้าร้านขายของชำ
เลขที่ ห้าร้อยสิบสองทับสองศูนย์ห้า ที่หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ เราไปถามเจ้าของร้าน
พี่ที่นั่งอยู่เมื่อกี้พี่ที่นั่งอยู่เจ้าของร้านเอกข้าวนึ่ง
พี่ดันัยวิริยรัตนศักดิ์นะฮะพี่เขาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงสองทุ่มครึ่งของวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
น้องผู้หญิงสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อข้าว
ซึ่งจริงเธอเป็นลูกค้าประจำอยู่ที่นี่แต่วันนั้นจู่มีรถจักรยานยนต์ของฝ่ายชายเนี่ย
ขี่มาจอดจอดประกบแล้วมองหน้าแล้วก็ถีบรถของน้องผู้หญิงเขา
จนมีการต่อสู้กันตามคลิปนะฮะส่วนสาเหตุเนี่ยผมก็ถามน้องผู้หญิงเขานะ
ว่าน้องเจออะไรมาเนี่ยทำไมผู้ชายคนนี้ตามมาถีบรถแบบนี้
ตอนที่น้องผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์เขาบอกแบบนี้
เขาได้เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเข้ามาจอดแต่รถของผู้ชายซึ่งตีคู่เข้ามาเนี่ยฮะ
ตีคู่มาแล้วทีนี้ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะจะมาจอดแล้วนะ
ส่วนฝ่ายชายก็ไม่ยอมไม่ยอมจะให้เลี้ยว
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเขาเลยตะโกนด่าไป
บอกว่าไม่เห็นไฟเลี้ยวหรือไงนี่กำลังจะจอดนะ
และคาดว่านี่แหละครับทำให้ฝ่ายชายนั้นโกรธตะโกนด่ากลับฝ่ายหญิงเหมือนกัน
และสุดท้ายฝ่ายชายแม่ตามมาถีบรถของน้องผู้หญิง
แต่น้องผู้หญิงทั้งสองคนเขาสู้หน้าดูเลยนะครับ
ทีนี้พี่เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหฝ่ายชายนั้นน่าจะเมาด้วยแหละ
เพราะว่าได้กลิ่นเหล้าฟุ้งเลยตอนที่ต่อสู้กันเนี่ยนะครับ
พี่ดานัยบอกว่าคืนนั้นที่ไม่เข้าไปช่วยตอนแรกเนี่ย
ไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรมาก่อน
และอย่างคืนนั้นฝ่ายชายที่ถูกฝ่ายหญิงรุมทำร้ายเนี่ย
โอ้โหบอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วฝ่ายหญิง
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหเข้าไปรุมเขาเขาสู้เขาได้นะครับ
พี่เขาเลยขอนั่งอยู่เฉยตรงนี้ก่อนนะฮะ
แต่พี่เขาบอกว่าถ้าหากฝ่ายชายคนนั้นมีอาวุธ
ผมจะต้องเข้าไปช่วยสาวอย่างแน่นอน
ผมจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้หรอกครับ
เหตุการณ์นี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครเข้าแจ้งความที่โรงพักนะฮะ
ก็มีการนำคลิปมาโพสต์มาแชร์เตือนภัยนะฮะ
แล้วก็บอกให้ใจร่มกันหน่อยนะ
อย่าใจร้อนขับขี่บนท้องถนนต้องมีน้ำใจ